คุณผู้ชมครับมาดูเหตุการณ์สะเทือนขวัญเหตุการณ์ต่อไปนี้เกิดขึ้นที่จังหวัดนครศรีธรรมราช
เหตุการณ์นี้มันเกิดขึ้นพ่อสามีฆ่าลูกสะพ้ายนะฮะ
แต่ดูเหมือนว่าไม่ใช่เหตุการณ์ฆาตกรรมธรรมดาเพราะแม่ของผู้ตายเนี่ยเขาบอกว่า
พ่อสามีเนี่ยหวังจะเอาลูกสะพ้ายทำเมียมีปัญหากันไม่ยอมขัดขืนสุดท้ายน่าจะเป็นสาเหตุทำให้ฆ่าลูกสะพ้ายจนตาย
แม่ผู้ตายทำใจไม่ได้ร้องไห้จนเป็นลมนาทีที่ไปรับศพลูกสาวไปดูภาพนั้นเลยนะฮะ
นี่ครับร้องไห้จนเป็นลมไปคุณผู้ชม

กุศลปานรัตน์นะฮะแม่ของนางสาวอัยดาปานรัตน์หรือว่าตั๊กอายุสามสิบเอ็ดปีซึ่งถูกพ่อสามีทำร้ายจนเสียชีวิตร้องไห้ร้องห่มด้วยความเสียใจเป็นลมในงานศพของลูกสาวครับญาติญาติต้องช่วยกันพัดวีปฐมพยาบาลปลอบใจกันไปนะฮะ
หลังจากที่ได้สติกลับมาเธอบอกว่าเธอเนี่ยนะต้องสูญเสียลูกสาวเพราะอะไรพ่อสามีเป็นคนทำร้ายเอาง่ายๆภาษาชาวบ้านพ่อผัวฆ่าลูกเธอนะครับ
อันนี้คือสามีผู้ตายบอกว่าค่ำของยี่สิบแปดมกราคมเนี่ยโทรไปหาเมีย
ให้เมียไปรับลูกชายห้าขวบซึ่งลูกอยู่ที่บ้านของพ่อ
แต่ตัวเขาเนี่ยอยู่ที่อ่าอยู่กับเพื่อนนะฮะที่บ้านอีกหลังหนึ่งนะฮะ
ภรรยาขี่รถมาก็โทรศัพท์มาบอกว่าเอาถึงบ้านแล้วนะแล้วก็เงียบหายไป
เขาก็สงสัยว่าเอ๊ะทำไมภรรยาเงียบหายไป
ก็เลยให้เพื่อนไปดูได้ยินเสียงเพื่อนเรียกภรรยาตัวเอง
พอวิ่งไปดูพบว่าเอ้าภรรยานอนแน่นิ่งตายไปแล้วอะครับ
ศีรษะปูดบวมแผลถลอกตามร่างกายตามหน้าผากเต็มไปหมด
แล้วสิ่งที่เห็นคือลูกชายยืนอยู่ที่หน้าบ้านข้างศพของเมียตัวเอง
ส่วนพ่อของเขาเนี่ยคนที่ก่อเหตุเนี่ยยืนเฉยไม่พูดอะไร
เขาก็เลยเอาตัวภรรยาไปส่งโรงพยาบาลก่อน
ลูกชายตัวเองเป็นคนพูดว่าปู่ฆ่าแม่ปู่ฆ่าแม่

น่าจะเป็นเพราะว่าคุณพ่อเขาเองเป็นคนโมโหร้าย
ที่ผ่านมาพ่อกับแม่ชอบทะเลาะตบตีกัน
แล้วภรรยาเขาเป็นคนไปห้ามปรามตลอด
น่าจะเป็นสาเหตุทำให้พ่อโกรธแค้น
ก็เลยลงมือฆ่าเมียของตัวเอง
แต่แม่ผู้ตายไม่เชื่อแบบนั้น
เพราะอะไรนะฮะเพราะว่าอะไรเพราะว่าผู้
คือพ่อของสามีของลูกเขาเนี่ยนะฮะ พยายามที่จะล่วงละเมิดลูกสาวบ่อยครั้ง

คือตอนที่สามีลูกสาวไม่อยู่เนี่ย

จะเอาสะพ้ายคนนี้ทำเมียให้ได้
ก็เลยคิดว่าสาเหตุที่ทำให้ฆ่า
เพราะว่าลูกสาวน่าจะไม่ยอม

มีร่องรอยของการกระทบกระเทือนอย่างแรง

สมองก็บวมส่งผลให้ลูกเธอเสียชีวิตด้วย

ซึ่งญาติไม่พอใจอย่างมากเพราะอะไร

ให้ผู้ต้องหาประกันตัวออกมาแล้ว

แล้วไม่รู้ว่าเขาไปไหน
ย้อนกลับไปทำร้ายใครอีกหรือเปล่า

ตอนนี้ญาติตกลงว่าจะไม่เผาศพลูก
ให้ประกันตัวของผู้ต้องหาคนนี้เป็นดุลยพินิษฐ์ของศาล
เพราะหลังจากเกิดเหตุผู้ต้องหาไม่ได้หนีนะไม่ได้มีอาการอะไรด้วย
หลังจากถูกออกไม้จับไปแต่ถ้าเกิดว่าผู้ต้องหาเนี่ยหลบหนี
หลังประกันตัวไปหรือมีพฤติกรรมข่มขู่
ตำรวจก็สามารถขอสารในการถอนการประกันตัวได้
แล้วก็เอาตัวมาควบคุมต่อไปได้
ก็หวังว่าจะให้ความเป็นธรรมกับครอบครัวของผู้เสียชีวิตด้วยนะครับ